ผู้คนหลั่งไหลกันไปทำบุญกราบไหว้ขอพร ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูหรือท้าวทองล้นไปกันแบบล้นหลามเลยค่ะ อะไรจะ ฮอตฮิต ปานนั้นน่ะ คนเยอะ มาก เต็มมากเหมือนเหมือนโอ้โหตอนที่ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬาเฮ้ย โอ้โห เมื่อสัก ครู่ เราได้เห็นภาพก่อนเข้ามาที่จุดเนี้ย ที่ จอดรถเต็ม มณีอะ แบบนั้นเลยนี่คือวัดอะไรวัดเขาช่องลมค่ะอยู่ที่ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชา แบบนั้นเลย
ภัยเนาะ จริง ครับหูอย่าเผลอเชียวล่ะหายนะคะ ประชาชนเดินทางมาที่นี่มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู แปลกกว่าที่อื่น หรือเรียกว่าท่านทองล้นหูชื่อมงคลสุดๆ เป็นองค์ที่ใหญ่สูง เก้าจุดเก้า เมตรนะตระหง่าเฮ้ย จริง โอ้โฮ ชื่อดีเนาะ อืม
อยู่หน้าเขาช่องลมเนี่ยนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยมาถึงก็จะมา

แล้วมีคนที่เขาใจบุญก็คือเขาได้โชคได้ลาบ
เขามาเปิดโรงทานแบบนี้ตำส้มตำกันแบบนี้เลยเห็นไหม
ซึ่งงวดที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีคนถูกรางวัลได้เงินไป
บาทเหรอ คิดได้ยังไงสามสิบบาท สามสิบล้านบาท คุณนี่โอ้โหลานจอดรถโอ้โห สามสิบบาท ถูกอะไรสามสิบบาท เออ เออผมคิดได้ไงสามสิบบาท ก็ก็ไม่รู้
ก็บางคนก็ดีใจแล้วสามสิบบาท เออดิฉันสิบบาทก็ดีใจ เอ๊ หมายถึงว่าเออซื้อซื้อน้ำสิบบาทก็ดีใจแล้ว เออ เอาแถ
ไปแถไป การมาไหว้ท้าเวสสุวรรณสุราหูเนี่ยนะคะมีคนถูกรางวัลเขาบอก
ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวด มีคนที่มาแล้วถูกทุกงวดเลย

ดูแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนิดเดียวนะเอ๊ะนิดเดียวเพราะคนมาเยอะ มัน มันต้องมีแหละ
ต้องมีคนดวงดีบ้างอะถูกไหม เป็นแบบนั้นจริงๆนะเออแล้วคนไม่ถูกมันก็มี อืม หนึ่งในล้าน จริงต้องมีต้องมีนะ คะใช่ดูกันไปสำหรับวัดเขาช่องลมนี้เปิดให้เข้าไปกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูวันธรรมดานะหกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม วันเสาร์อาทิตย์ค่ะเปิดจนถึงห้าทุ่มไปเลยติดต่อสอบถามเส้นทางรายละเอียดเพิ่ม เติเออ นี่ มได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะคะหรือว่าในเพ
แต่ดูแล้วใช้วิจารณญาณแต่ไปที่วัดแห่งนี้ก็แนะนำว่าคริสต์ว่าไปท่องไปเที่ยวเนาะ ใช่
สถานเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายลองไปกันดูนะครับ